จะไปฉีดวัคซีนก็ต้องจองใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ทีนี้จะเอายังไงอยากพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะ

ต้องการที่จะลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็มีให้ลงทะเบียนหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือการลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ผ่านทางร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะที่เปิดให้บริการแล้ว
ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ
หลายคนบอกว่าลงทะเบียนที่นี่ง่ายมากค่ะ

และมีโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้เท่านั้นนะคะ
ง่ายจริงๆติดตามทั้งหมดได้จากรายงานกันเลยค่ะ
ร้านเซเว่นอีเลเว่นทั่วกรุงเทพมหานครในวันนี้
ประชาชนเริ่มคุ้นตาแล้วว่าอำนวยความสะดวก
รับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ในโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
ซึ่งโครงการนี้กรุงเทพมหานครและหอการค้าไทย
ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายขยายช่องทางกระจายวัคซีน
เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้คนไทย
ผ่านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วกรุงเทพมหานครทั้ง สามพันสามร้อยสิบสี่ สาขา
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี

ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
นอกโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว
หลายคนที่เข้ามาใช้บริการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่นี่สะดวกรวดเร็ว
และเข้าใจง่ายกว่าการลงทะเบียนด้วยตนเอง
ขณะที่บางคนบอกว่าตนไม่มีสมาร์ทโฟน
พอเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้
จึงรีบมาใช้บริการทันที
พอดีครับทราบข่าวจากสื่อทีวีกับทางวิทยุครับผม
ก็เลยมีความสนใจที่จะมาลงครับผม
หนึ่งเลยมันคือสะดวกครับแล้วก็มันใกล้ใกล้ด้วย
ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรอะไม่ต้องไปหาหรือว่าอะไรที่มันยุ่งยาก
เพราะการเข้ามาที่มาเซเว่นเนี่ยมีคนให้บริการ
มีคำแนะนำให้เพราะบางทีเราลงผ่านแอปเนี่ย
แอปที่เรามีเนี่ยเราไม่เข้าใจบางทีเราทำไม่ได้
เพราะเราไม่มีเวลาศึกษาอย่างแท้จริงอะไรอย่างนี้ครับผม
เราจะบอกก็คือเราจะบอกว่า ให้มาลงให้มาลงที่เซเว่น
ลงผ่านแอปกระเป๋าตังค์จะทำ ลงรายละเอียดได้เร็ว
แล้วก็สะดวกรวดเร็วง่ายง่ายต่อง่ายไม่ต้องเสียเวลามาก

ย้ำกันอีกครั้งว่าลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้แล้ว
ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเฉพาะกรุงเทพมหานคร
โดยจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริง
พร้อมโทรศัพท์มือถือรุ่นใดก็ได้
มาแจ้งพนักงานเพื่อช่วยดำเนินการตามขั้นตอนผ่านระบบ
ตั้งแต่เข้าสู่ระบบไทยร่วมใจ
ตรวจสอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขกฎให้ความยินยอม
พร้อมระบุรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคล

เพื่อให้ระบบยืนยันการรับข้อมูล
เพื่อทำการเข้าจองนัดหมายฉีดวัคซีนต่อไป
สำหรับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่ร้านเซเว่น
จะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาไปจนถึง สิบแปด นาฬิกาของทุกวัน
งานนี้เซเว่นคนไทยไม่ทิ้งกันจริงค่ะ